เอาไปที่จังหวัดตรังที่ดอมโปรยเอาไว้
เพื่อนกินเหล้ากันกินเหล้ากันนั่งกินเหล้ากันดี

มีคนหนึ่งยกปั๊บซดกับขวดเลย

ยกสดแบบนี้ทำไมไม่เทใส่แก้วไม่มีมารยาทเนี่ย
โดนด่าปั๊บโกรธครับคุณผู้ชมฮะกลับไป

แทงเพื่อนตอนนี้อาการปางตายนี่ อาการปางตายนี่
ล่อแร่เลย เนี่ยฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนครึ่งครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาริมถนนวิเศษกุลใกล้กับหอนาฬิกาตรัง
ตะบนทัพเที่ยงเขตเทศบาลนครตรังครับ
ตำรวจสภเมืองตรังแล้วก็กู้ภัยไปช่วยเหลือคนนี้ฮะ
นายสุชาติเกรดทองหรือว่าอ้นอายุห้าสิบห้าปี
พี่เขาเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างนะนั่งอยู่บนเนี่ยเก้าอี้ม้าหินอ่อนเนี่ยนะฮะ
ริมถนนนะฮะสภาพนี้เลือดโชคเต็มตัวเลยนะ
ถูกแทงด้วยมีดทำครัวเข้าที่อกที่แผ่นหลังที่ชายโครงขวา
กว่าสิบแผล โอ้โหแทงยับเลย
เจ้าหน้าที่ช่วยกันประถมพยาบาลแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตรังเลยครับ
ส่วนที่เกิดเหตุมีคราบเลือดเปื้อนเต็มไปหมดนะฮะ
แล้วก็มีเสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็รถจักรยายนต์ของ คนบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
จอดอยู่นะฮะถัดออกไปนะครับถัดออกไปจากเก้าอี้ม้าหินอ่อนเนี่ย
ยังเจอโทรศัพท์มือถือของผู้ก่อเหตุตกอยู่ด้วยเครื่องหนึ่ง
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
นายสิทธิโชคแซ่เฮงอายุห้าสิบเจ็ดปีก็เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างด้วยกัน
เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า คนเจ็บเนี่ยนะขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
อยู่หน้าร้านมิตรสารร้านนี้ดังนะของตรงตรงที่ตรังเขานะฮะ
ส่วนเขาเนี่ยขี่วินอยู่หน้าโรงเรียนสภาราชินีเยื้องกับบ้านพักของในชวน
ประธานรัฐสภาระหว่างนั้นนะครับเขาก็นั่งดื่มเหล้ากับคนเจ็บอยู่
จนมีในตูนในตูนผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์อยู่วินหลังตลาดสด
มานั่งดื่มเหล้าด้วย กินหมดไปสองขวดแล้วคุณผู้ชมปรากฏว่าในตูนผู้ก่อเหตุยกเหล้าไปซด
ไม่พอใจโกรธนะฮะโกรธมีปากเสียงกันนายตูนขี่รถไปไหนไม่รู้
แต่แป๊บเดียวกลับมาไปเอามีดทำครัวมาแล้ว

โอ้โหคนเจ็บกว่าสิบครั้งสิบแผลนะคุณผู้ชมฮะ
นะฮะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร
ต้องเคร่งมารยาท นี่ค่ะ เออ
เล่าเข้าปากเพื่อนแทงเพื่อนแค้นจัดไม่มีมารยาท
เดี๋ยวฟังเพื่อนผู้บาดเจ็บเล่าเหตุการณ์หน่อยนะฮะ ค่ะ เอาขวดไอ้มาซดเนี่ยมันผิดธรรมเนียมของคนกินเหล้าแต่นี่ไปเตือนไปว่าไอ้น้องขอโทษแต่ขอโทษเลยพอเอาทีหลังมันวิ่งรถไปอีกทีมันเอามีดมาอีก แทงเลยท้าลบเลยแทงเลย โดนไปหลายรูด้วย ขับรถออก แทงไปทั้งหมดกี่รูได้ครับ

ก็เบื้องต้นทราบว่าในตูนผู้ก่อเหตุ
ก็บ้านอยู่ในเขตเทศบาลนครตรังนะครับ